ข่าวต่อไปต้องบอกเลยว่า ขอกลืนน้ำลายแป๊บ

ใช่แต่บอกว่าเผ็ดแบบพูดภาษาไทยชัดไม่ได้นะ

เพราะว่าเห็นคุณแม่พลอยเชอร์มานไปเที่ยวทะเล
โอ้โหคราวนี้ตะลึงเต็มตามากเลย
จะเป็นอะไรนั้นไปส่องกันเลยค่ะ

แต่ที่เห็นแล้วเพิ่มดีกรีให้กลับมาเดือดมากขึ้นยิ่งกว่าเดิ
ก็เห็นจะเป็นภาพของนางเอกคนสวยพลอยเชอร์มาน
ที่ถูกโพสต์ผ่านอินสตราแกรมของเธอ
ในช่วงเวลาที่หลบไปอาบแดดให้ผิวสีแทนสวยเซ็กซี่
พร้อมกับเพื่อนนักแสดงสาวรุ่นน้องอย่างสัญญาสิงหะ
แต่ต้องที่มาขยี้ตากันรัวเห็นจะเป็นหน้าอกหน้าใจไซส์บิ๊กบึ้ม
เห็นแล้วทำเอาสายสืบโซเชียลต้องซูมดูกันรัวค่ะ
เพราะว่ามารอบนี้สาวพลอยเขาไม่ได้มาเล่น

เพราะขณะที่เจ้าตัวนั้นอยู่ในอิริยบท

แต่ว่าส่วนทรงองค์เอวโดยเฉพาะท่อนบนนั้น

ทำเอาหาดทรายขาวน้ำทะเลใสที่เกาะเมาดีฟยังต้องแพ้พ่าย
คุณคะณจุดนี้ยังพูดว่าโตตามวัยได้อีกหรือเปล่า
อันนี้ก็เลยวัยไปแล้วแหละนะอันนี้เลยวัยไปแล้วค่ะ
คุณพูด ไปไม่ต้องทำ มือสิเอ อเดี๋ยวต้องรอคุณพลอยเชอร์มานออกมาพูดอีกครั้งแล้ว กันว่าได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมให้สวยงามขึ้นหรือเปล่านะคะแต่ก็ สวย เออค่ะ
แหมแต่ไม่ต้องทำก็สวยอยู่แล้วนะคะก็คุณพลอยเขาเป็นแบบเนื้อนมไข่อยู่แล้วไงคุณ